แม่บ้านพารวย
คุณฝ้ายธนันทรทิพยารม
และคุณนุ่น อริสาสอนสำเร็จ

ผู้คิดค้นเครปชาโคสูตรต้นตำรับ
ปัจจุบันขยายสาขามาแล้วกว่า สี่สิบ สาขา
ช่วงสุดท้ายของแม่บ้านพารวยแล้วค่ะ
วันนี้เครปชาโคที่ว่าอร่อยนั้น
แม่บ้านไอจะสามารถงัดฝีมือออกมาได้มากน้อยแค่ไหน
เครปจะออกมาน่ากินหรือไม่

ไอ้จำได้ต้องฉีดก่อน
ฉีดแล้วก็เช็ด

เช็ดเสร็จแล้วก็เรียกเจ้าของร้านเข้ามาทำสิ
กระบวยหนึ่งเลยไหมคะ กระบวยหนึ่งเลย หยอดตรงกลางก่อน หยอดตรงกลาง

Uầy.

มันยากเนอะฝึกนานไหมกว่าจะหมุนได้แล้วมันต้องใช้มือเดียวด้วยเหรอ?

ไม่จริง มือเดียว มันจะ งง แล้วมันจะหมุนยังไงคุณตำรวจ ต้องใช้สองมือ

เขาเริ่มจากการนี่ก่อนเลย เช็ดกระจกรถ
เออใช่เหมือนเหมือนเหมือน จริง ๆ แล้วแป้งเนี่ยต้องต้องทิ้งไว้ประมาณกี่นาที ถ้าเกิดเราจะเอากรอบ
ประมาณนาทีสองนาทีอะค่ะ นาที
สองนาทีก็ได้แล้ว ใช่
ตั้งชื่อให้หน่อยดีหน้านี้หน้าอะไรดีเนี่ยที่เราเป็นอย่างเงี้ย
เป็นสลัดวาซาบิเมโยค่ะ เออ เมโย
ไส้นี้มีขายอยู่ที่ร้านอยู่แล้วไหมคะ?

อืมอันนี้เดี๋ยวเสร็จปุ๊บไปขายเลยนะ รับรอง

เออน่าจะดี ลงผักได้เลยเหรอ เรา ผักก่อนเหรอคะ เอาผักก่อนเหรอ มันจะไม่เฮี้ยวเหรอคะ ลงลงประมาณเฉพาะด้านบน
ไม่หรอกค่ะเพราะว่าเราพับเร็วเลยขึ้นเลย
ดูดีอะ อย่างนี้เนี่ยคำนวณจากวัตถุดิบแล้วลองตั้งราคาได้ไหมคะว่าแผ่นนี้ประมาณเท่าไหร่ไม่เอาฝีมือนะคะไอ้เรื่องความเละความ
เอาแบบถึงว่า ก็น่าจะประมาณอยู่ที่หกสิบบาทค่ะ
ทำทานได้นะแต่ทำไปขายไม่ได้นะลูก
เนี้ยหอมดูดี

เยอะ
คิด บานได้ใจมากเอาน้องถือเลยนี่
อภิษลูกอูมมากลูก
สุดยอดเลยอะ ไหนไหนไหน สุดยอดไปเลยอะ

อือหือเป็นไงดีไหมดีงาม
นี่ แหม ถือว่าเลิศ

แบบมีแผนการตลาดไหมคะ

อนาคตเนี่ยจะสร้างแบรนด์ให้แข็งแรงขึ้น
แล้วก็ขยายเพื่อที่จะรองรับลูกค้า
ให้มากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะเน้นการโปรโมท
การทำไส้ที่แตกต่างขึ้นไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ

อืมนี่ไงนี่ไง

นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับคนทำเลยแป้งมันเหมือนกัน

เอางี้ให้ให้ฝากร้านละกันฝากร้านค่ะนิดนึง
ค่ะก็สำหรับเคปช็อกนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามีสาขาไหนบ้างให้ติดตามได้ใน Facebook เป็นหลักค่ะ อืม
เป็นเขียนว่าเคฟช็อกต้นตำรับ charcoal เคฟ
อืมแล้วก็จะมีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด แล้วก็มีการออกอีเวนต์ต

ไอเดียกว่าจะคิดขึ้นมาได้นะนี่เป็นสิ่งที่แบบว่า
มาซื้อแฟนชายเขาก็เอาไปต่อยอดทำธุรกิจได้

สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมไม่ทัน ก็เข้าไปดูย้อนหลังกันได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวี
หรือเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมต่างๆได้ทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจแม่บ้านประจันบานกันนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป